หญิงคนนึงนะคะอายุหกสิบแปดปีถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็ถูกทิ้งอยู่ในซอยย่านวงสว่างค่ะ
ทีนี้ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอชายคนสนิทอยู่ด้วย
เขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนสนิทของเขาหรือแฟนสาวเขาคนนี้แหละ

นี่กำลังจะพาส่งโรงพยาบาลพอดีเลยแต่ว่าเสียชีวิตก่อน ครับ
คุณผู้ชมเชื่อคำให้การนี้ไหมคะพี่อุ๋ยเชื่อไหมคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสี่นะคะเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
คือสนประชาชื่นเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในซอยวงสว่าง สิบเก้า เขตบางซื่อ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุตรงนั้นเป็นทางเข้าอพาร์ทเมนต์ไม่มีชื่อนะคะ
ผู้ตายคือนางสาวละไมอัดสุนทรอายุหกสิบแปดปี สภาพก็คือนอนหงายเสียชีวิตตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยฟกช้ำคล้ายถูกทุบตีด้วยของแข็งเลือดออกจมูกมีคราบเลือดติดตามเสื้อผ้า
นายมงคลเกตสุขวัยหกสิบเอ็ดปีชายคนสนิท เขาบอกว่าเขากับผู้ตายเนี่ยก็อาศัยอยู่ด้วยกันได้ประมาณสัก สองถึงสาม ปีละรู้จักกันในวงเล่าแล้วก็เลยย้ายมาอยู่ห้องเช่าแถวนี้ด้วยกันตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายมงคลเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้ค่ะ ตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้อะ ละไมอะเขาไปดื่มเหล้าที่ตลาด กลับมาตอนห้าทุ่มโอ้โหคุณตำรวจกลับมาแบบสะบักสะบอมเหมือนถูกทำร้ายมาเลยพอมาถึงที่ห้องเนี่ยก็นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดผมก็เลยบอกให้เขาเงียบแล้วผมก็เอาไม้อะกระแทกลงพื้นสองครั้งตึ้งตึ้งแบบเนี้ยเพื่อจะให้เขาเงียบ
ก็ฟังหูไว้หูแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในห้องพักนะคะ
ในห้องพักเนี่ยที่พื้นห้องมีคราบเลือดอยู่หลายจุด
เจอไม้กว้างสองนิ้วยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร

ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
ก็ถามนายมงคลชายคนสนิทคนนี้แหละ

แล้วคุณเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรยังไงเหรอ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นอดีตทหารอากาศ

ทั้งตัวเขาแล้วก็นางสาวละมัยเนี่ยก็ไม่ได้ประกอบอาชีพ
แต่ตัวนายมงคลมีรายได้จากน้องสาว
ที่ให้เงินใช้อาทิตย์ละสองพันบาทค่ะ
ตำรวจก็รับทราบข้อมูลไว้
แต่ไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การ
ทีนี้มีคลิปจากพลเมืองดีคนหนึ่งเขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะ
เป็นจังหวะที่นายมงคลอยู่กับนางละมัย
มีช่วงหนึ่งนายมงคลเนี่ยบอกว่า
ตัวเขาเป็นผู้ปกครองที่ต้องดูแลนางละมัย
ไม่ใช่แฟนไม่ใช่สามีค่ะ
นางละมัยก็ออกไปกินเหล้าถูกทำร้ายมา
พลเมืองดีเลยถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่พาส่งโรงพยาบาลอาการหนักขนาดนี้
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเบอร์โรงพยาบาลแล้วเขาตกใจ
ลองดูคลิปนี้นะคะ หนูเพิ่งเข้าห้องไปเมื่อกี้เองนะลุง นั่นแหละเขาลุงก็เพิ่งกลับ พี่เสียใจด้วยนะ โดนมาจากตลาดเขมาได้นิมิต แต่เมื่อกี้ยังอยู่ในห้องอยู่เลย
เขาไปอีกเมื่อกี้นี่ไง ออกไปเมื่อห้าทุ่มอะ ออกไปตอนไหน หนูเพิ่งเข้าห้องไปเมื่อกี้
นะลุง นั่นแหละเขา ลุงก็เพิ่งกลับมานี่ เอาเขากลับมานี่ เอาเขากลับมาแล้วลุงจะเอาหามออกมาทำไมไม่โทรไม่โทรเรียกรถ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
เนี่ยค่ะโอ้โหพลเมืองดีถามเป็นชุดเลยนะ

แล้วทำไมมีคนเต็มห้องพักทำไมไม่เรียกล่ะ
เรียกคนอื่นสิเจ็บหนักขนาดนี้
เขาบอกเกรงใจมันดึกแล้ว

แต่เหมือนคนคนเสียชีวิตนะคะ

เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่วันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ห้องพักผู้ตายถูกปิดล็อกไปแล้ว
ส่วนทางเข้าที่อพาร์ทเมนต์ที่ห่างจากห้องพักประมาณ ยี่สิบ เมตร
ก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่ทางเดินด้วย
ได้คุยกับน้องพลเมืองดีเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ยินเสียงอยู่ในคลิป
ที่เขาบันทึกคลิปอะค่ะน้องอายุสิบแปดนะคะ
คือน้องเล่าบอกว่าตอนสองทุ่มน้องออกมาคุยโทรศัพท์
แล้วได้ยินเสียงเหมือนคนทุบกัน
ตีสองตีสามเนี่ยก็ได้ยินเสียงข้างนอกเหมือนมีคนทำอะไรสักอย่าง
ปลุกแม่ออกมาดูก็เห็นลุงกำลังอุ้มป้าออกไป
เธอก็เลยรีบกลับมาหยิบโทรศัพท์แล้วอัดคลิปไว้เลยค่ะ
ลุงเขาบอกว่าไม่ได้ทะเลาะตัวลุงเขาบอกว่าไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าที่หนูได้ยินก็คือ เหมือนยาย
เขาไปซักผ้าแล้วก็เหมือนทำผ้าหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย หนูได้ยินเสียงทุบไม่รู้ว่าสาเหตุใช่หรือเปล่าหนูได้ยินเสียงทุบแล้วก็ เหมือนยายเขาร้องก็เลย

เลยบอกว่าแบบร้องทำร้องเสียงดังอะไรเชิงประมาณนั้น ยายบอกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค่ะ โอ๊ยหรือร้องไห้ เราเจอป้าหมีด้วยนะคะ ป้าหมีเนี่ย

เล่าบอกว่าสองทุ่มได้ยินเสียงนางละมัยร้อง
บอกโอ๊ยเจ็บอย่าทำแบบนี้เจ็บ

ปกติแล้วเนี่ยนายมงคลกับนางละมัยเนี่ยด่ากันทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วเพื่อนข้างห้องเขาบอกเขาได้ยิน

ก็นึกว่าทะเลาะกันเหมือนปกติทั่วไปเหมือนเดิม

เพราะว่ามีหลานกินเบียร์บ้างเสียงดังบ้างอะไร
คนรอบข้างห้องอื่นก็มีส่งมีเสียงกัน
แต่ทั้งสองคนก็แค่ด่ากันไม่เคยถึงขั้นทำร้ายกัน
ทีนี้ตำรวจก็เลยเอาตัวนายมงคลมาเข้าห้องสอบสวน

จังหวะที่นำตัวออกมาเนี่ยทีมข่าวก็พยายามถามนะคะว่า
ลุงลุงว่าใครเป็นคนร้ายเหรอ

เสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อตัวเมื่อคืนนะคะ
คราบเลือดยังติดเต็มเสื้ออยู่เลยนะคะ
ตำรวจสอบสวนอยู่แปดชั่วโมงกว่าค่ะ
ผู้กำกับการสอนอประชาชื่นบอกว่า
ในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเขาทำจริง
สารภาพออกมาแล้วทะเลาะกันแล้วถูกคนตาย
ด่าพ่อด่าแม่ก็เลยโมโห
เขาใช้คำว่าพลั้งมือทำร้ายผู้ตายตั้งแต่สองทุ่ม
และจะเอาไปส่งโรงพยาบาลตอนตีสองเพราะกลัวค่ะ

ก็มีการใช้ท่อนไม้
ท่อนไม้นะครับแล้วก็ หลักเนี่ยก็คงเป็นท่อนไม้
แล้วก็มีใช้กำลัง ในการเข้า กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันทำร้ายร่างกายกัน
ตัวผู้ตายเนี่ยเป็นเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์แล้วก็

แล้วก็มักจะมีปากเสียงกันอยู่หลาย ๆ ครั้ง นายมงคลโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ ถ้าสอบสวนเสร็จเมื่อไหร่ก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวน